เป็นข่าวใหญ่นะคะกรณีแค้นเพื่อนตาย
อ่านข่าวนี้แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเหลือเกินเนอะ

เข้าไปบุกทำร้ายคนในโรงพยาบาลรวมถึง
ทำร้ายหมอทำร้ายพยาบาลด้วยนะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
ที่ผ่านมานะคุณผู้ชมมันเป็นความวุ่นวายของโรงพยาบาลสองแห่ง ในจังหวัดสมุทรปราการคือเขาไม่พอใจอะค่ะสองแห่งนี้ต้องบอกกันนะวัยรุ่นเนี่ยฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายคนเจ็บคนตายอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคู่อริคือเขาไปรักษากันคนละโรงพยาบาลแล้วเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาที่แรกก่อน วัยรุ่นกลุ่มครับ ครับ ครับ นี้ไปกันอุ้ยครึ่งร้อยอะ บุกไปที่โรงพยาบาลวิภารามชัย ปราการค่ะโอ้เข้าไปเนี่ยนะเข้าไปถึงห้อง ไอ ซี ยู เลยอะฮะ ครับ
นายรัชพงศ์หรือว่านายคิววาสนาอายุ ยี่สิบสาม ปี
ในคิวเนี่ยเขาโดนแทงที่ราวนมแล้วก็หายปลาร้าได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่กำลังปั๊มหัวใจอยู่หมอเขาก็พยายามเต็มที่แล้ว
เพราะว่าก็มีข่าวออกมาอีกว่าคือเขาเสียชีวิตก่อนจะมาถึงโรงพยาบาล
คือตอนที่ถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนของนายรัชพงศ์ก็พาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
เข้ามาส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็มีเพื่อนคนอื่นด้วย
เพราะว่านายรัชพงศ์ถูกคู่อริแทงมา

หมอพยาบาลพยายามยื้อชีวิตนะครับ
แต่ท้ายที่สุดนะฮะคือนายรัชพงศ์เสียชีวิต
แล้วหมอพยาบาลเขาบอกว่าเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงมือหมอด้วยซ้ำ

ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นเขาไม่พอใจไงเพื่อนของนายคิวเนี่ยเขาเข้าใจแบบนี้
ว่าที่เพื่อนเขาต้องตายเนี่ยเนื่องจากหมอช่วยชีวิตเพื่อนล่าช้า
อันนี้คือสิ่งที่กลุ่มวัยรุ่นเขาเข้าใจ
แล้ววัยรุ่นเนี่ยนะคะเขาเข้ามาก็มีทั้งไม้เบสบอลมีทั้งเก้าอี้ทั้งไม้ถูพื้น ครับ
เหมือนกับมาไล่ทำลายทรัพย์สินในโรงพยาบาล
คือโมโหนะทั้งทำลายทรัพย์สินเจอแพทย์พยาบาลในห้องฉุกเฉิน
เข้าทำร้ายแพทย์พยาบาลด้วยความไม่พอใจนะครับ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายหนีกันไป
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แรกก่อนนะ
โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมนี่แหละเขาไปต่ออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ไปที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
คือห่างจากโรงพยาบาลวิพารามชัยปาการเนี่ยไม่กี่กิโลค่ะ
ใช่ฮะ รอบนี้ไปเนี่ยนะเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้แล้วนะ
เพื่อนเขาอยู่ที่โรงพยาบาลแรกแต่ที่ไปโรงพยาบาลที่สอง
เพราะว่าคู่อริอยู่แค้นไงจะไปแก้แค้น
เพราะว่าคู่อริเนี่ยแทงในคิวเพื่อนเขา
แล้วพอไปที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิคะ

ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้หน้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลแห่งที่สองเอาไว้ได้ด้วย

ต้องหลดมาแล้ว
น่ะ ตำรวจมาแล้ว
นะครับเอาเป็นว่าที่โรงพยาบาลแรก

หมอพยาบาลโดนทำร้ายโดนชก

ก็คือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า

มาบุกเพื่อจะทำร้ายคู่อบริ
แล้วก็มีการยกเก้าองเก้าอี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกนี้เขาหยิบจับได้

ใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาปิดลิฟต์ทางขึ้นลงอาคาร

มันกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดเลย

แล้วก็มีคนอยู่ในห้องฉุกเฉินด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมที่เขาเอาเก้าอี้มาไล่ตี
เอาปลาใส่กันแบบบ้าคลั่งแบบนี้

ตำรวจพยายามที่จะเข้ามาระงับเหตุ

ข้าวของก็เสียหายคนก็เจ็บเหมือนกัน
คือมีทั้งเก้าอี้พลาสติกบางตัวเป็นเก้าอี้ไม้

บางคนก็มีอาวุธมีท่อนไม้มีท่อนเหล็กอะไรเนี่ย
เท่าที่หยิบจับได้เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์

ใช่ค่ะพยาบาลที่เขาอยู่ประจำห้องฉุกเฉินเนี่ยนะ
เขาตกใจแล้วเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเขาเจอแบบนี้ค่ะ

ถูกแทงมารักษาขึ้นวอร์ดไปแล้ว แต่เพื่อนเขา อ๋ออยู่กับเพื่อนเขา ใช่ขึ้นไปแล้ว แต่ทีเนี้ย ใช่ค่ะก็คือเห็น ใช่เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาก็มาค่อนข้างหลายคนนะคะ คือเพื่อนทั้ง
สองฝ่ายที่ตีกัน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตีเข้ามาในนี้เลย ใช่ค่ะ แล้วก็วิ่ง แล้วก็ท้าตีกันอยู่ข้างใน เหตุเกิดนานไหม ประมาณ เหตุเกิดนานไหม ประมาณ
โอ้โหนี่แหละฮะแล้วก็พี่พยาบาลก็เล่าให้ฟังนะ

ตีกันอยู่ในห้องฉุกเฉินเกือบครึ่งชั่วโมง

เอาจริงปกติเนี่ยนะเวลาที่เราเห็นข่าวเราก็สะเทือนใจอยู่แล้วนะที่
ริมาทำร้ายกันที่โรงพยาบาลแต่เนี่ยมีหมอหมอมีเจ้าหน้าที่ที่เขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทีนี้ปมสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร
คุณผู้ชมที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นเรียกว่าเป็นขายใหญ่ย่านสำรงใต้นะ
สองกลุ่ม มีกลุ่มเด็กมหาวง กลุ่มเด็กมหาวงเนี่ยมีในคิวจำได้ไหมคะในคิวคือคนตายที่โดนแทงอะ
ซึ่งในคิวเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มเด็กมหาวงแล้วไปทะเลาะกับกลุ่มของนายแจ็ค
แจ๊คเป็นเด็กซอยโรงเหล็กค่ะทีนี้พอมีปากเสียงกันทะเลาะกันชกต่อยกันเรื่องมันก็บานปลายไง
เอามีดมาไล่แทงกันในคิวเนี่ยโดนแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าโดนแทงที่ราวนมแล้วก็ไหปลาร้า
ทีนี้เพื่อนก็แบกขึ้นมอเตอร์ไซค์เอามาส่งโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ อันนี้คือกลุ่มของนายคิว
ส่วนกลุ่มในแจ็คเด็กซอยโรงเหล็กเนี่ยมีสองคนที่โดนแทงได้รับบาดเจ็บเขาก็เอาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลเหมือนกันไปส่งโรงพยาบาลที่สองคือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
สองคนที่บาดเจ็บนี่คือนายธนพลหรือว่าแจ็คทองชัยยะนะฮะได้รับบาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะปากแล้วก็แขนข้างซ้ายเลือดไหลจำนวนมาก
ส่วนรายที่สองก็คือนายชยกรหรือว่าเจ๋งหาชัยนะครับก็มีแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากแล้วก็ใบหน้านะครับ
เท่ากับสองกลุ่ม กลุ่มของนายคิวก็คือมีนายคิวเนี่ยเสียชีวิต กับกลุ่มของนายแจ็คแล้ว กันฮะก็มีผู้บาดเจ็บสองคน ก็คือ นายแจ็คกับนายเจ๋งเนี่ยนะฮะ ใช่ ค่ะอืม นายแจ็คใช่ ค่ะ เออ
ทีนี้เนี่ยก็โดนกลุ่มเพื่อนของในคิวเนี่ยแหละค่ะตามมาล้างแค้นถึงโรงพยาบาลที่สองซึ่งตำรวจเนี่ยตอนนี้รู้ตัวหมดแล้วนะ
หลักฐานมันเยอะค่ะนอกจากกล้องวงจรปิดแล้วยังมีกล้องมือถือที่ชาวบ้านที่คนแถวนั้นเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ด้วย
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ตำรวจจะติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ครับ ทีมข่าวของเรานะฮะก็ลงพื้นที่ไปทั้งสองโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ไปที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้ากันก่อนนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่กลุ่มของนายแจ็คนายเจ๋งเนี่ยได้รับการช่วยเหลืออยู่ที่นี่
ใช่ และกลุ่มของนายคิวผู้เสียชีวิตก็บุกมาที่นี่ เพื่อที่จะเนี่ยแหละครับ ล้างแค้น ใช่ นี่คือโรงพยาบาลที่สองไงเมือง สมุทรปู่เจ้าไงนะครับ ใช่อันนี้คือโรงพยาบาลที่สองถูก ไหม ค่ะ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้มีการออกแถลงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ บอกว่าทางโรงพยาบาลตอนนี้ได้มีการซ่อมแซมและเปิดให้บริการห้องฉุกเฉินตามปกติแล้วนะฮะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์อุปกรณ์แล้วครับที่เสียหายนะฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมีบานกระจกอุปกรณ์ทางการแพทย์เก้าอี้และก็โต๊ะที่ได้รับความเสียหายทางโรงพยาบาลยืนยันจะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุดเพราะถือว่ามาล้างแค้นมาตีกันในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉิน

ทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำลายข้าวของโรงพยาบาลเรียกร้องให้จับให้ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เอามาประจานเลยนะฮะรับโทษทั้งทางอาญาคือทำร้ายร่างกายรับโทษทั้งทางแพ่งเลยขึ้นบัญชีดำชดใช้ค่าเสียหายบำเพ็ญประโยชน์ในโรงพยาบาลไปบำเพ็ญกันในห้องดับจค่ะิตเลยจิตจะได้สงบเอาให้หลาบจำนะครับอะทางโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์นะครับส่วนที่เขาบอกว่ามีคุณหมอผู้หญิงโดนทำ
ร้ายเนี่ยก็เป็นคุณหมอผู้หญิงของโรงพยาบาลแรกนะคือโรงพยาบาลวิภาบรามชัยปราการนะครับเพราะว่าทีมแพทย์เนี่ยกำลังพยายามช่วยชีวิตของนายคิวนายรัชพงศ์อยู่ ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นของนายแจ็คนายเจ๋งเนี่ย เออขออภัยมีกลุ่มวัยรุ่นของนายคิวเองเนี่ยนะฮะที่ไม่พอใจหาว่าคุณหมอเนี่ยรักษาล่าช้าก็เข้ามาบุกมาในห้องฉุกเฉิน และทีนี้ครับคุณหมอผู้หญิงคนหนึ่งถูกชก คุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าถูกชกจนได้รับ